เราเพิ่งจะผ่านพ้นเหตุการณ์คนคลั่งในพื้นที่เพชรบุรีมาได้ไม่กี่วันนะฮะ
ล่าสุดที่โคราชเกิดเหตุการณ์ระทึกเป็น สิบสอง ชั่วโมงนาทีแห่งความเป็นความตาย
มีคนคลั่ง มีคนเจ็บ มีมีด มีปืน ค่ะ
แล้วมีกัญชาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์หลังจากที่มีคนนั้นถูกทำร้ายร่างกายจนเจ็บนะฮะ
คนคนนั้นคือพ่อของคนที่ก่อเหตุครับ
ลูกทำร้ายพ่อ คือทุบหน้าพ่อจนกระทั่งเลือดอาบนะ
ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจโรงพักโพกลางครับในพื้นที่โคราช
รับแจ้งว่ามีลูกชายเนี่ยคลั่งและทำร้ายร่างกายพ่อบังเกิดเกล้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักแถวๆถนนคลองส่งน้ำในตัวเมืองโคราชนะครับ
ที่เกิดเหตุ คนเจ็บอยู่ตรงนี้ฮะ
สภาพบาดแผลนะคุณขวัญคุณผู้ชมโดนฟันเข้าที่หน้า
คือดูที่เสื้อเนี่ยฉันเห็นนะว่าเหมือนเลือดอะเต็มเลยอะดูสิเนี่ย
ใช่ครับชุ่มโชคไปด้วยเลือดฮะ
ต้องรีบส่งโรงพยาบาลแล้วเย็บแผลไปสามสิบเอ็ดเข็มคุณผู้ชม
โอ้โห เยอะมากนะครับ
ค่ะ คนที่ก่อเหตุนั่นคือลูกชายครับ

สิบห้า เบญจเพสพอดีเห็นยิ้มบนหน้าของเขานี้ไหมฮะ
ค่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณทำร้ายพ่อจนอาการปางตายแล้วยังยิ้มได้อีกเหรอเนี่ย
ในเวิร์นเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะฮะ

หลังก่อเหตุทำร้ายพ่อเสร็จขังตัวอยู่ที่บ้านครับ
ที่ตัวเขามีมีดมีปืนเพิ่งซื้อมาใหม่หมาดเลย

เพิ่งเห็นข่าวที่เพชรบุรีใช่ไหมครับในหมู่บ้าน
ที่คนคลั่งและยิงคนตายแล้วมีคนเจ็บด้วย
ย้อนกลับไปครับไปดูวงจรปิดกันหน่อย
ช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งเศษครับ

คุณผู้ชมครับภาพที่เห็นหน้าจอตีหนึ่งสิบสองนาทีจะเห็นคนวิ่ง
นี่กำลังวิ่งไปตรงนู้น โอ้โหนี่

นั่นคือพ่อแม่เมียแล้วก็ญาติอีกคน

หนีออกจากบ้านอยู่ไม่ได้แล้ว
ตีหนึ่งกว่านี่บางทีก็หลับกันแล้วด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
กลางดึกแล้ววิ่งหนีตายออกจากบ้านครับ

เห็นไหมฮะจะมีคนวิ่งผ่านไปเรื่อย

เขาวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านครับ
เพราะในเวิร์นใช้มีดฟันเข้าที่หัวพ่อ
ระยะทางกิโลกว่านะฮะ
วิ่งเท้าเปล่าไปแบบนั้นกิโลกว่าครับ
ไปขอความช่วยเหลือที่ร้านขายของชำ

จะเห็นเลยว่าวิ่งแบบไม่มีหยุด

อีกมุมหนึ่งฮะเป็นจุดที่ครอบครัวของคนก่อเหตุเนี่ยไปถึงแล้ว

ตรงนั้นจะเป็นร้านขายของชำก็คือภาพมุมนี้
นี่นะฮะวิ่งมาแล้วมานั่งหอบเหนื่อยกันตรงนี้ครับ
เห็นไหมฮะคนเจ็บคือคุณพ่อนั่งอยู่ข้างล่างเลยเอามือกดแผลเอาไว้
แล้วเลือดก็ชุ่มโชคไปที่เสื้อเต็มไปหมดเลยฮะชาวบ้านพอรู้ข่าวก็เริ่มมาถาม
แล้วก็ช่วยเหลือประสานแจ้งเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลตำรวจมาแล้ว
ชาวบ้านมาเพิ่ม กู้ชีพกู้ภัยมาครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตีหนึ่งกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปตามความคืบหน้าบ้านหลังที่เกิดเรื่องเพราะหลังจากที่เขาก่อเหตุฟันหัวพ่อเสร็จแล้ว
เขายังไม่ไปไหนเลยครับเก็บตัวขังตัวเองอยู่ในบ้าน แล้วก็ลากยาวไปถึงนู่นนะครับ
เกือบบ่ายสองอะตำรวจสภ.โพกลางส่วนที่กำลังกับตำรวจภูธรโคราชครับ
ปิดล้อมพื้นที่ คุณผู้ชมเห็นภาพหน้าจอนี้ใช่ไหมครับ อย่าสับสนนี่คือเหตุการณ์ล่าสุด
เกิดขึ้นที่โคราชไม่ใช่ที่เพชรบุรีนะเพชรบุรีนั้นจบไปแล้วนะฮะ แต่ลักษณะของพื้นที่จุดเกิดเหตุมันจะมีความคล้ายๆกัน อาค่ะ
ลักษณะเหมือนเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับแล้วก็เป็นบ้านสีขาว ทรงยุโรปอะไรแบบนี้ ค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับเจ้าหน้าที่
มาตรการจะเริ่มจากเบาไปหนักระหว่างปิดล้อมตรงจุดนั้นนะฮะ
ทั้งตำรวจทั้งญาติพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดเวลา
อยากให้เขาเนี่ยมอบตัวแต่โดยดีและไม่ให้เกิดความสูญเสียมากไปกว่านั้นครับ
ระหว่างที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเสียงคนที่ตะโกนเรียกนั่นนะฮะ
นั่นคือเรียกชื่อเวิร์นนะ เวิร์นเวิร์นเวิร์นเหมือนให้เขาได้สติอะ ค่ะ อื
เขาจะได้หยุดสิ่งที่เขากำลังคลั่งเนี่ยฮะเวิร์นเวิร์น
บ่ายที่ผ่านมาตำรวจใช้เครื่องขยายเสียงครับเมื่อกี้เหมือนพูดผ่านโทรโข่งเสียงอาจจะดังไม่พอ คราวนี้เอาเครื่องขยายเสียงมาเลย แล้วก็มีเมีย และลูกชายอายุสามขวบ ของคนก่อเหตุพามาอืม
เพื่อมายืนยันว่าลูกเมียยังปลอดภัยนะเป็นห่วงลูกเมียไหมเนี่ย
มาดูแลลูกเมียเถอะมุมขวาคุณผู้ชมครับคุณขวัญครับ
นั่นนะฮะที่อุ้มเด็กอยู่ เจรจาเกลี้ยกล่อมขอให้ในเวิร์นมอบตัวครับ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีรอบนี้มีหวังฮะเพราะในเวิร์นท่าทีคือผ่อนคลาย
แล้วยอมเดินลงมาจากบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น ลงจากชั้นสองมาครับ
และจังหวะนั้นแหละฮะเป็นที่มาของภาพที่เขายิ้มเพราะเขาเดินมาแล้วก็ยิ้มมาด้วย
นี่จังหวะนี้ แล้วเขาก็ดูดบุหรี่พ่นควันออกมาด้วยครับ
ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่เห็นไหมยิ้มเนี่ย เหตุการณ์ไม่รุนแรงบานปลายครับ เอายิ้มหวานมาเลย
สุดท้ายยอมมอบตัว โอ้เดินมาชิลเลยนะเนี่ย อื
เราพยายามสัมภาษณ์เขาครับ เขาไม่ตอบใด
ก้าวเดินขึ้นรถตู้เลยฮะไม่พูดแม้แต่คำเดียว
ตำรวจก็พยายาม กัน นักข่าว ด้วยนะ ฮะก็ พี่วนขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดอะไร
เพื่อความปลอดภัยนะแล้วก็บอกว่าคือไม่มีอะไรแล้ว

ก็เข้าใจว่าเรื่องของสภาพจิตใจของคนที่ก่อเหตุด้วยนะฮะ
จังหวะนี้ก็คงจะต้องไปว่ากันไป
โดยเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญ ไล่ไทม์ไลน์เหตุการณ์นี้ครับ
เพราะเป็น สิบสอง ชั่วโมงระทึกครับ
ห่วงเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะมีความสูญเสียมากกว่าแค่คนเจ็บหรือเปล่า
ตีหนึ่งนายเวิร์นคนนี้คลั่งฮะ

วันดีคืนดีเขาคิดว่าพ่อเนี่ยเป็นผีนะ
วันดีคืนดีคิดว่าพ่อจะวางยาเขานะฮะ

ใช้มีดฟันหัวพ่อไม่พอกระทืบแม่ด้วยครับ
หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่นาที
ในครอบครัวสี่คนพ่อแม่เมียและญาติอีกคน
วิ่งไปที่ถนนใหญ่ไปขอความช่วยเหลือ

ตีหนึ่งสิบหกนาทีวิ่งไปจนถึงหน้าร้านขายของชำครับ
ที่ให้ดูไปก่อนหน้านั้นที่ไปนั่งหอบเหนื่อยกัน
แล้วพ่อก็นั่งกดเลือดระยะทางกิโลกว่า

เวลาผ่านมาจนถึงช่วงเช้าเจ็ดโมงเช้า

ไม่มีใครกล้าเข้าไปส่องดูเฉง้อคอดูจากข้างนอกเท่านั้น
อีกหนึ่งชั่วโมงผ่านไปคือแปดโมงครับ
คลั่งอีกรอบหนึ่งในเวิร์นคลั่งและอารวาส

โมงครอบครัวเอาข้าวไปให้

โมงครึ่งตำรวจ บอกว่า
คือต้องต้องเข้ามาระงับเหตุแล้ว
ครอบครัวประสานแจ้งตำรวจมาพร้อมอุปกรณ์
มาตรการต่างๆสแตนบายจากเบาไปหนัก
อีกสองชั่วโมงผ่านไปเที่ยงครึ่งครับ
พ่อและเมียช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อม เพื่อให้ในเวิร์นเนี่ยลงมาจากชั้นสองและออกมาจากบ้าน ค่ะ
ให้ยอมมอบตัว สุดท้าย บ่ายโมงห้าสิบห้านาทีเขายอมมอบตัว
โอ้โห ทั้งหมด กี่ชั่วโมงนะคะคุณลงมาจากบ้าน สูบบุหรี่
ชั่วโมงเป็นนาทีเป็นชั่วโมงระทึกมากฮะ
แล้วสิบสองชั่วโมงนั้นน่ะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
ต้องอยู่กันด้วยความรู้สึกใจตุ้มต่อม
เพราะมันเพิ่งมีอีกหลายเหตุก่อนหน้าที่เพิ่งเกิดไป

แล้วมีปืนและมีมีดด้วยไงฮะ
เพื่อนบ้านเลยบอกครับว่าจริงแล้วส่วนตัวก็รู้จักกับนายเวิร์นนะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็หวังจะไปคุยด้วย
ไปถึงใช้แฟลชเปิดใส่หน้าให้เขาเห็นหน้าชัดๆ
เปิดใส่หน้าเฮ้ยเวิร์น นี่นะจำได้ใช่ไหม อา
จำ ได้ใช่ไหมเออปรากฏ ว่า เวิร์นบอกว่า ใครอะ จำไม่ได้ เรา เองเราเอง แล้วมันจะมีประตูไม้มัน โผล่อยู่ แล้วผมก็ ส่องแฟลช ให้แค เอ้า
จำไม่ได้ไม่พอเหมือนหยิบอะไรบางอย่างออกมาเขารีบวิ่งเลยครับ
ไม่รู้ว่ามัน คืออะไร แต่กลัว แล้วตอนนั้นนะฮะเอาอะไรไม่รู้ออกมาจาก ประตู ผมก็กลัวผมก็วิ่งลงมากันครับ ตอนแรกคือผมเข้าไป
ผมไอ้บอกว่าจำผมได้ไหมเขาบอกว่าจำไม่ได้ครับแล้วมันจะมีประตูไม้มันผูอยู่แล้วผมก็ส่องแฟลชให้ให้เขาเห็นหน้าผมอะพี่แล้วเขาบอกมึงเป็นใครกูจำมึงไม่ได้แล้วเหมือนแบบเอาอะไร
ไม่รู้ออกมาจากประตูแล้วผมก็กลัวผมก็วิ่งลงมากันครับ น่าจะเป็นอาวุธครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนหรือเปล่า มีอาวุธเหรอครับ ไม่รู้ว่าเป็นปืนหรือเปล่า แต่กำลังหยิบออกมาก็วิ่งก่อนนะกลัวครับ ใช่
แม่ ของผู้ ก่อเหตุ แม่ของ ในเวิร์นบอกว่ากันไม่ได้ครับแล้วมันจะมีประตู ไม้ มันโผล่อยู่
ช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้กำลังนอนหลับกันอยู่ในบ้าน
จู่ลูกชายลุกพลวดขึ้นมาครับคลั่งแล้วอารวาส
แล้วมาทำร้ายพ่อตีหัวพ่อจนเลือดอาบ
ก็ต้องวิ่งหนีตายกันเราไม่กล้ากลับเข้าไปบ้านอีกเลยครับ
จนกระทั่งตอนช่วงเช้าลูกก็ยังไม่ยอมออกจากบ้าน
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกแล้วลูกมีมีดด้วยมีปืนด้วย
แม่บอกว่าลูกเนี่ยชอบเสพกัญชาจนหลอน
นี่นะฮะแล้วคลั่งมานานแล้วเคยส่งไปรักษา
แต่หลังเนี่ยขาดยาไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยกลับมาคลั่งหนักที่บ้านหลังนั้นอยู่กันห้าคน
พ่อแม่ตัวของผู้ก่อเหตุ
เมียผู้ก่อเหตุ แล้วก็ลูกผู้ก่อเหตุครับ ค่ะ
แม่เล่าให้ฟังเพิ่มเติม ว่าลูกฉันเนี่ย
ไม่ค่อยเชื่อฟังหรอก แล้วเป็นคนไม่ค่อยยอมใครด้วย
เมียเขาเองเขายังไม่เชื่อไม่ฟังเลย
ทุกคนในบ้านนี่กลัวกันหมดเลย
ตอนนี้หลังจากที่เขายอมมอบตัวนะ
หวังใจมากเลยว่าส่งเขาไปรักษาให้เขาหายดี
ให้กลับมาเป็นลูกคนเดิมที่น่ารักตอนนู้นเถอะ

ไม่เป็นบ่อย สาเหตุหลักๆก็คือมาจากที่เขาเสพกัญชาหรือว่ายังไง ใช่นิดหน่อย เพราะว่าที่นี่มัน เสพบ่อย

ก็ไปไปจิตเวชค่ะ

เดียวก็ไม่กินอีก

กลัวอยู่เพราะว่าน้องเคยอยู่แม่ลูกเนอะ
เราไม่คิด ว่าจะมีอะไรไง
ทีนี้พ่อครับ พ่อบอกว่า
ลูกเนี่ยวันดีคืนดีก็หาว่าพ่อเป็นผีบ้าง
จะวางยาเขาบ้างเห็นไหมฮะ
คุณขวัญคุณผู้ชม นั่นคือ ผ้าก๊อซที่แปะเอาไว้นะ อื้อฮื อ
เย็บ สามสิบเอ็ด เข็มเพราะฝีมือของลูกในไส้อะ

เมื่อคืนนี้จู่ก็พุ่งเข้ามาแล้วซัดเลยครับ

คลุ้มคลั่งบ่อยไหมคะ ก็สาม

แล้วเมื่อคืนเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรคะทำไมเขาถึงทำร้ายคุณพ่อ

ตั้งแต่เขาคิดว่ามีคนจะ
ปองร้ายมีผีมีอะไรเต็มบ้าน
คือเขาก็เลยขึ้น

แล้วก็กลัวเราใส่ของ

คราวนี้ก็เลยบุกลุกเข้ามาในห้องพ่อแม่

จะทำลูกทางนี้เลยกันไว้

อีกหนึ่งคนครับเป็นคนสำคัญของในเวิร์น

คือถ้ามีอาการเมื่อไหร่
ทุกคนในครอบครัวอยู่กันอย่างหวาดระแวง
ไม่ไม่ เพราะกลัวจะถูกทำร้าย
และต้องเคร่งครัดมากกว่าเดิมด้วย
ปืนเพิ่งซื้อมาเมื่อหกเดือนที่แล้วเองครับ
ค่ะ เมียก็กลัว แล้วลูก ค่ะ

โอ้ คงจะเพลียหลับเลย
เพราะเมื่อคืนก็ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่า
คือทั้งปู่ทั้งย่าทั้งแม่วิ่งหนีพ่อ

ตำรวจบอกว่าในเวิร์นเนี่ยน่าจะขาดการรักษาอาการป่วยทางจิตอย่างต่อเนื่อง

บวกกับเสพกัญชาเป็นประจำ โอ้
ปัจจัยที่สองฮะ สาม ค่ะ

และทำให้เกิดความเครียดสะสมจนกระทั่งเกิดอาการคลั่ง

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เพราะว่านี่แค่ในห่วงระยะเวลาไม่กี่วัน

ที่ชาวบ้านอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวนนะฮะ อืม